มีชัยชนะครั้งไหนที่ฝังอยู่ในความทรงจำเรามากที่สุด

จริงๆนะตอนนั้น รายการนั้นปีนั้น
ก็ไม่ได้มองว่าตัวเองจะจะจะมีฟอร์มที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เพราะว่ารอบแรกก็แทบจะก็เกือบแพ้อะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็ เลยไม่ไดอ่าใช่ กระท่อนกระแท่น
ไม่ได้มองว่าตัวเองจะสามารถมาเป็นแชมป์ได้
แล้วก็รวมถึงก่อนที่หนูจะลงสนาม
ก็บอกว่าบอกกับตัวเองว่า แพ้ยังไงก็ได้วันนั้น
แต่ว่าห้ามแพ้แบบขาด
พยายามให้แบบสูสีที่สุด
ก็มองว่าวันนั้นก็ไม่ได้คาดหวังกับตัวเองว่าตัวเองจะต้องมาเป็นแชมป์
จะคิดว่ามันคือกำไรแล้วอะค่ะ
ที่เราสามารถเข้าชิง ในตอนที่เราอายุ สิบแปด ด้วย อืม
มีความพ่ายแพ้ครั้งไหนที่เราค่อนข้างจดจำมากที่สุดในชีวิตไหมครับ?
ตอนนั้นอายุ สิบเจ็ด แพ้ในรอบ แปด คนสุดท้ายค่ะ
ก็จริงๆแล้วเกมแรกหนูก็ชนะด้วย

มันจำแบบขึ้นใจเลยค่ะ เพราะว่า มันก็
เรายังมีโอกาสที่เราจะสามารถไปเข้าไปชิง ชิงเหรียญได้เหรียญหนึ่งได้อะค่ะ
แต่ว่าด้วยประสบการณ์อะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นตื่นเต้น ด้วยอยากอืม
อยากจะชนะอยากที่จะ เข้ารอบอะค่ะ
ก็เลยทำให้เราแพ้ตรงนั้นไปก็แบบรู้สึกจำ

การเป็นเมนนี่มันก็ไม่ง่ายเลยนะชัยชนะอยู่กับเราไม่นาน
เวลาพ่ายแพ้เสียใจได้ก็ไม่นานอีก
เพราะว่าเราจะต้องแข่งทุกๆเดือนอยู่แล้วค่ะคือ
ก็พยายามที่จะ ให้เรามองมองโลกในมุมที่กว้างมากขึ้น
ไม่ได้ว่าเราจะต้องมองถึงผลลัพธ์อย่างเดียว

ถ้าเราดีใจเราเขาเรียกว่าถ้าเราได้แชมป์เราก็ไม่ควรที่จะ ดีใจ อืม
หรือว่ามีความสุขกับมัน ไป

หรือนานเกิน ไป ใช่ เราก็เหมือนเราต้องเริ่มใหม่เหมือนเหมือนเหมือนเดิม ยึดติดกับ มันอะไรอย่างงี้ ใช่ไหมฮะ